คุณผู้ชมคะเดี๋ยว มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เจาะไอร้องแล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตำรวจเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยเพราะว่าคนร้ายเนี่ยบุกปิดล้อมฐานตำรวจนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการขว้างไปบอมเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ ครับครับ

ที่ขว้างไปเนี่ยระเบิดไม่ทำงานลูกนึงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็มายิงถล่ม ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยก็เลยมีการเตรียมยิงตอบโต้ ด้านหลังคนร้ายเป็นชุมชนบ้านประชาชนค่ะก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าแทนเพราะว่าป้องกันไม่ให้คนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาในฐานหลังจากนั้นตำรวจเขาก็มีการวอกันขอกำลังเสริมตำรวจสภ.เจาะไอร้องเดินทางมาถึงปั๊บคนร้ายก็ถอยหลบหนีไปรวมเวลาที่กลุ่ม
ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ทีนี้วันนี้มีความคืบหน้าอะไรบ้าง เมื่อตอน สิบเอ็ดโมงกว่าๆค่ะคุณผู้ชม มันเกิดเหตุอีกแล้ว คนร้ายเนี่ยขว้างระเบิดเข้าใส่บ้านของชาวบ้าน ในพื้นที่เขตเทศบาลรือเสาะที่อำเภอรือเสาะนะคะ
แล้วแรงระเบิดครั้งนี้ก็เลยทำให้ทหารที่ไปซ่อมแซมบ้านให้กับชาวบ้านอยู่เนี่ยนะ
ได้รับบาดเจ็บไปสองนาย หลังจากที่คนร้ายขว้างระเบิดใส่แล้วก็หลบหนีไป
ส่วนตัวคนเจ็บเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุนะคะอันนี้ก็เป็นรายงานล่าสุดที่เข้ามานะคะ